คุณผู้ชมคะอย่างที่เรานำเสนอไปค่ะว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะจะทำฉบับพิเศษขึ้นมา
เมื่อวานนี้เป็นฉบับแรกนะคะก็จะต่อเนื่องไปจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมค่ะ
เพื่อระลึกงานพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ
ก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ
นี่ค่ะอันนี้เป็นฉบับของวันนี้
เนี่ยเป็นภาพหลวงพ่อคูณกับการอุปสมบทเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์
ได้รับการยกย่องเป็นปราศแห่งที่ราบสูงนะคะ
คุณผู้ชมหาซื้อได้ตามแผงหนังสือทั่วไปนะคะ
รวมถึงที่เซเว่นอีเลเว่นทั่วประเทศค่ะ
เราจัดทำเป็นฉบับพิเศษฉบับหลวงพ่อคูณ
ต่อเนื่องไปจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคม
ท่านก็จะได้มีเรื่องราวเป็นที่รำลึกถึงหลวงพ่อคูณด้วยนะฮะ

ประชาชนก็หลั่งไหลไปวางดอกไม้จันทร์ในงานพระชธานเพลิงครูใหญ่

ยอดขณะนี้มากกว่าหนึ่งหมื่นคนแล้วนะครับ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยผู้คนนะฮะแต่
ทุกอย่างก็มีการจัดระบบนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
หลายคนบอกว่าก็ไม่ต้องรอคิวนานนะครับ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เปิดให้ประชาชนเข้าวางดอกไม้จันทร์อย่างเป็นทางการ
ในงานพระชธานเพลิงครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ซึ่งมีประชาชนจำนวนมากนะครับที่เดินทางมาจากทุกพื้นที่เลยนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงบ่ายเริ่มมีคนมามากขึ้น
แต่ก็สามารถเดินเข้าวางดอกไม้จันทร์ได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องรอคิวนาน
เพราะว่ามีการจัดพื้นที่เข้าวางสองฝั่งของศูนย์ประชุม
แล้วก็มีบริเวณกว้างขวางพอสมควร

จะสามารถเข้าไปนั่งที่เก้าอี้ทั้งสองชั้น
รอร่วมฟังพระสวดพระอภิษฐรรม
แต่ละวันจะจัดสวดพระอภิษฐรรมสามรอบนะครับ
ก็คือสิบสี่นาฬิกาสิบเจ็ดนาฬิกาและสิบเก้านาฬิกาส่วนในเวลาสิบนาฬิกาของทุกวัน
จะเป็นการสวดเจริญพระพุทธมนต์และถวายพัฒนาหารเพลแด่พระสงฆ์นะครับ
สำหรับดอกไม้จันทร์ที่เตรียมไว้นะครับก็มีประมาณหนึ่งล้านดอกนะครับ
ยังมีประชาชนทยอยส่งดอกไม้จันทร์มาเพิ่มอย่างต่อเนื่องด้วยซึ่งคาดว่าน่าจะเพียงพอ
โดยตั้งแต่เมื่อวานจนถึงขณะนี้มีผู้มาวางดอกไม้จันทร์แล้วกว่าหนึ่งหมื่นคน
อกไม้จันทร์ที่วางแล้วได้จัดเก็บแยกเอาไว้ไม่ได้นำมาวนนะครับเพื่อให้วางใหม่
จะรอขนย้ายไปที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิงที่ชาปนสถานชั่วคราวต่อไป
ส่วนบรรยากาศชั้นเจ็ดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ห้องเก็บสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
วันนี้ไม่มีสรีระสังขารของหลวงพ่อแล้วนะคะเพราะว่าได้เคลื่อนย้ายไปที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกเมื่อวานนี้
หลังเคลื่อนสรีระสังขารไปแล้วนางอุบลพิมพ์วังหรือแม่จ่อยอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นแม่บ้านประจำชั้นเจ็ดเขาก็ได้เก็บกวาดทำความสะอาดห้องเก็บสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
ก็ได้นำถ้วยจานถาดที่จัดอาหารถวายหลวงพ่อคูณมาล้างทำความสะอาดรวมถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆด้วย
ทีมข่าวของเราก็ได้ขออนุญาตไปคุยกับแม่จ่อยนะคะแม่จ่อยก็บอกว่าทำหน้าที่ดูแลห้องนี้มาสามปี
ตั้งแต่นำสรีระสังขารหลวงพ่อคูณมาเก็บไว้ที่นี่ทุกวันแม่จ่อยก็จะไปทำความสะอาดห้อง
ไปจัดดอกไม้หมากพลูเช็ดถูโต๊ะหมู่บูชาและทุกวันพระจะจัดภัตตาหารถวายหลวงพ่อ
เมื่อลาของถวายเสร็จเธอจะนำอาหารนั้นมารับประทานเล็กน้อยเพื่อความเป็นสิริมงคล
ปีที่ผ่านมาเธอปฏิบัติงานถวายด้วยความขยันตั้งใจค่ะและได้เคยอธิษฐานขอพรขอโชคลาภจากหลวงพ่อคูณ
ซึ่งก็ได้ตลอดนะคะเธอบอกว่าเธอก็ถูกลอตเตอรี่หลายครั้งนะคะที่สำคัญเนี่ยหลวงพ่อคูณ
เคยตามไปถึงบ้านด้วยสามครั้งแล้วเธอก็ถูกลอตเตอรี่อีกก็เลยคิดว่าหลวงพ่อน่าจะให้พรตามที่เธอขอไว้
เพราะว่าดูแลท่านตลอดสามปีอะค่ะ แต่วันนี้ไม่มีสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณอยู่ที่นี่แล้ว อืม
จ่อยบอกว่าใจหายเพราะเคยปฏิบัติงานถวายหลวงพ่อมานานถึงสามปีนะคะ
บูซอกบูซ่าแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้อาทิตย์หนึ่งแม่สิเปลี่ยนเทียนึง น้ำ
คำหมากคำพูแม่ก็เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยลูก มีมีมีความสุข
อยากมีแต่คิดอยากเฮ็ดว่าเฮ็ดให้เทพแล้วแม่อยากเฮ็ดไปเลยบ่บ่มีมีกำลังใจ เฮ็ด
ยังหลายหนักก็บ่มีไอ้ลูก มีเรื่องอีกอื่นอีกว่าที่คุณแม่ขอจากหลวงปู่แล้วหลวงปู่เพิ่นให้ ขออยู่ แม่ขอเลข แม่ขออยู่ขอเลข
ขอเลขก็ไปฮอดเฮียนพุ่นล่ะถ้าเราไปฮอดเฮียนนั่นมันสิออกอายุลาวลูก ไปหาฮอดเรือนนี่จักเที่ยคะคุณแม่ มันสามเที่ยติลูก
เขาเปิดประตูเข้าไปหุ้มพะเลี้ยงนี่แหละลูกเข้าไปเปิดประตูเข้าไปเลย
เปิดประตูเข้าไปเข้าไปแล้ว แม่เห็นเล่าไปแม่นปะล่ะ
แม่ก็รีบออกมาเรามาแล้วก็หันหลังกลับเลย
ตอนนั้นได้เว้าได้ถาม บ่ทันได้ถาม
ไปซ่องหน้าเบิ่ง ซ่องหน้าเบิ่งแม่ เออ แม่ก็เลยว่าหลวงปู่มาแล้ว
แม่เปิดประตูออกมาในในความฝันนี่นี่
เปิดประตูออกมาเห็นตาหลังออกจากประตูแล้ว

ก็คงจะเป็นความรู้สึกเดียวกับที่เวลาที่เราได้
ตั้งศพบำเพ็ญกุศลของญาติผู้ใหญ่ใช่ไหมของคนที่เรารัก
แล้วก็พอถึงเวลาจะต้องไปทำพิธีจริงเนี่ย

เพราะว่าตอนยังเห็นศพเห็นร่างอยู่เอาข้าวเอาน้ำไปให้เนี่ย

ส่วนที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงนะครับ
ซึ่งอยู่ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานนะฮะ
จะใช้เป็นสถานที่ พิธีพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณนะครับ
ก็มีประชาชนไปตลอดทั้งวันนะครับ
ไปชมความวิจิตรงดงามของสถานที่ที่จัดเตรียมเอาไว้โดยเฉพาะนกหัสดีลิง